ระหว่างพิธีนั้นได้มีพระราชทานพระราชานุญาต
ให้ประชาชนนั้นสามารถเข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพได้นะครับ
ซึ่งก็ถือว่าพระองค์นั้นได้ทรงเข้าใจสถานการณ์
แล้วก็เห็นว่าณขณะนี้เองมีประชาชนจำนวนมากที่รอต่อแถว
เพื่อจะเข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพครับ
คุณผู้ชมครับและจากการถ่ายท่อสดเมื่อสักครู่นี้
ระหว่างพระราชพิธีนั้นพระพิธีธรรมได้มีการสวด
ด้วยทำนองที่แตกต่างกันในแต่ละรอบในแต่ละวันนะครับ
ซึ่งเบื้องต้นทำนองการสวดนั้นของพระราชพิธี
จะแตกต่างจากธรรมนองการสวดแบบสามัญชนทั่วไป
เรียกว่าการสวดแบบทำนองหลวง
สวดแบบธรรมนองหลวงนี้เป็นอย่างไร

และมีลักษณะแตกต่างจากการสวดพระอภิษฐรรม

เรียกการสวดแบบนี้ว่าทำนองหลวง
ซึ่งสืบทอดกันมาแต่ครั้งต้นกรุงรัตนโกสินทร์
ใช้สวดสำหรับผู้ที่มีฐานันดรศักดิ์ชั้นสูงตั้งแต่พระมหากษัตริย์
ลดหลั่นลงไปถึงผู้ที่มีชั้นยศหรืออยู่ในหลักเกณฑ์ที่ได้รับพระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์
พระราชานุเคราะห์และพระอนุเคราะห์
ลักษณะการสวดพระอภิษฐรรมทำนองหลวงนี้แบ่งออกได้ห้าทำนองหลัก
คือทำนองหวนทำนองเหินทำนองเลื่อนหรือเคลื่อนทำนองกะและทำนองลากซุง
พระสรพานกวีเฉลียงจิตตธรรมโม หัวหน้าพระพิธีธรรมวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์
ในสิบวัดอารามหลวงที่ปัจจุบันยังคงฝึกสอนพระภิกษุให้สวดทำนองหลวง
ได้อธิบายทำนองสวดของแต่ละแบบว่ามีลักษณะการออกเสียงที่ต่างกัน
และแต่ละพระอารามก็จะมีการสวดตามทำนองถนัดของตัวเอง
เราจะเห็นว่าโบราณนี่เขาลากซุงหรือลากของหนักเนี่ย
เขาจะอาศัยความพร้อมเพรียง ทำยังไงจึงจะพร้อมเพรียงกันได้
เช่นว่า เราจะเคยได้ยินโบราณก็ว่า หุยเล่หุยเนี่ยนะ
หุยเล่หุยเอาหุยเล่หุยหมายถึงว่าชักเขย่อชักเขย่อให้พร้อมกัน
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเนี่ยนะหุยเล่หุยเอาหุยเล่หุย
ก็พัฒนามาจากนั้นน่ะถึงว่า อา อา อา อา อา อา อา
นี่เป็นทำนองเป็นจังหวะเป็นจังหวะของของบทสวด
อา อา อา อา
นี่เรียกว่าทำนองทำนองลากซุง เป็นเรียกว่าทำนองลากซุงของโบราณ
เลื่อนสมมติก็เป็นสมมติเขาจะเลื่อนไป เลื่อนหรือเคลื่อนเนี่ยอย่างได้เหมือนกันนะ
เช่นว่า อะระหะโตเนี่ยอาอา ระ หะ โต

สมิง
แต่ว่าเหลือน้อยวัดแล้วนะ ไม่ค่อยมี
สวดที่ใช้ในพระพิธีธรรมสวดพระอภิษฐรรมพระบรมศพ
จะเป็นพระอภิษฐรรมเจ็ดคัมภีร์

เนื้อความจะสอนให้รู้จักธรรมชาติอันแท้จริงของมนุษย์
ได้แก่ จิต เจตสิก รูป และพระนิพพาน

คลายความโศกเศร้าที่ต้องเสียบุคคลอันเป็นที่รัก

ที่ใช้สวดคู่กับพระอภิษฐรรมเจ็ดคัมภีร์
เป็นหมวดธรรมอธิบายอกุศลกรรม
ทั้งบทสัญโยชนะโคชกะ คันธโคชกะ โยคะโคชกะ
ที่จะใช้เวลาสวดประมาณเจ็ดนาที
ขึ้นอยู่กับรูปแบบของธรรมนองสวด
โดยพระสงฆ์ที่จะสามารถสวดพระพิธีธรรมได้
จะเป็นพระสงฆ์ที่พระราชาคณะ
ผู้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสในพระอารามหลวงคัด
รูปที่สวดเสียงดัง เสียงดี เสียงทน และมีความสนใจฝึกฝน โดยไม่แยกสมณศักดิ์ ปัจจุบันการสวดพระอภิธรรมทำนองหลวงมีสิบพระอาราม
ได้แก่ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหาร
วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎราชวรมหาวิหาร
วัดราชสิทธารามราชวรวิหาร
วัดระคังโคสิตารามวรมหาวิหาร
วัดจักรวรรดิราชาวาสวรมหาวิหาร
วัดอนงคารามวรวิหาร
วัดสะเกดราชวรมหาวิหาร
วัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหาร

และวัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร
มีพระสงฆ์ที่เป็นพระพิธีธรรมวัดละสี่รูป
และสำรองอีกสี่รูป